คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะที่อุดรธานีนะคะ
มีรถกระบะคันหนึ่งขับพุ่งชนคุณตาวัย๘๕

แล้วลากร่างไปไกลสี่สิบกิโลอะคือ

ภรรยาที่นั่งอยู่ในรถกระบะเห็นเหมือนขาคนโผล่มาใต้รถ
เรียกให้จอดดูอ้าวเป็นศพติดอยู่จริงๆเขาก็พยายามถอยหน้าถอยหลังให้
ไม่หลุดดึงศพออกมาแล้วก็ขับหนีไปอะค่ะเมื่อตีสี่ที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบนะคะศพหลุดออกมาจากใต้ท้องรถกระบะ
ตกอยู่ภายในลานจอดรถของตลาดเมืองทองเจริญศรีในเขตเทศบาลอุดรธานี
พ่อค้าแม่ค้าก็มุงดูศพกันอยู่ค่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณแปดสิบได้
ที่ลานจอดรถหน้าแผงขายผลไม้เลยอะนะคะจากการตรวจสอบ
สภาพศพเนี่ยแหลกเละเลยค่ะไม่สวมใส่เสื้อผ้า
มีแต่กางเกงขาสั้นสีกรมท่าติดอยู่ที่ขาด้านซ้าย ร่างกายตั้งแต่หน้าอก
ไปถึงปลายเท้าคือเปิดออกจนเห็นอวัยวะภายในอะค่ะเหมือนกับถูกลากมาแบบระยะทางไกลมาก
ร่องรอยของกระดูกเนี่ยก็คือถูกครูดไปกับพื้นลานจอดรถเป็นทางยาวห้าเมตรได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ทีนี้ค่ะตำรวจ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพ แล้วก็สอบปากคำนางสาว
และฤทวดีคำหลวงอายุสิบแปดปีเป็นหลานสาวเจ้าของร้านขายผลไม้ที่เป็นคนพบศพคนแรก
หมายเลขทะเบียนแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งอุดรธานีแต่จำหมวดอักษรไม่ได้
โครงเหล็กด้านหลังนะแล้วก็บรรทุกสินค้ามาเต็มเลยรถบรรทุกรถกระบะคันนี้
จอดอยู่หน้าร้านเขา แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงคาดว่าเป็นภรรยาของคนขับรถกระบะลงมาจากรถ
แล้วก็เห็นว่าขาคนโผล่ออกมาจากใต้ท้องรถก็ตกใจหน้าถอดสีเรียกสามีลงมาดู
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดินหายเข้าไปในตลาด คนขับรถกระบะ เห็นว่าศพติดอยู่ใต้ท้องรถ
เขาก็ขับรถเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่สามสี่รอบอะค่ะเหมือนกับตั้งใจให้ศพหลุดออกมาจากใต้ท้องรถ
แต่ศพติดแน่นมาก เขาก็เลยลงมาจากรถ ดึงศพออกจากใต้ท้องรถ
แล้วเขาก็ทิ้งศพเอาไว้ ขับ รถกระบะหนีออกไปเลยเนี่ย ทีเนี้ยค่ะคนปกครองก็รีบหนี
พอนางสาวละลิตวดีเขาบอกว่าเห็นว่าศพหลุดออกมาอยู่ที่ลานจอดรถเนี่ยนะคะ
อืมก็เลยตะโกนร้องว่าศพคนศพคนเรียกให้พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
รีบหนีเลย ตะโกนปุ๊บตะโกนว่าเป็นคนปุ๊บเขาก็เลยรีบหนีเลยค่ะ ตะโกนค่ะเขาเลยรีบหนีเพราะว่าสังเกตว่าเป็นคนเป็นแขนขายาวมาหมดเลย เป็นคนอยู่แล้ว ทีนี้เราเราเราเป็นคนตะโกนใช่ไหม
ตอนนั้นเราเห็นเรารู้สึกตกใจไหม ก็หนูเห็น
อีกอย่างหนึ่งกับที่ศพ คือหนูเห็นเป็นคนไปเลย เห็นเป็นศพแบบนี้ ไม่เห็นลักษณะแบบเขาพับขนาดนี้ หนูก็ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตกใจไหม อ่า
ตกใจไหมครับคนในตลาด ทำใจไม่ถูกช็อกพี่ มาก ช็อก
โอ้โหแล้วหนีไปเลยนะฮะทีนี้ก็ต้องไปตามกันแล้วครับว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ
ที่สุดแล้วครับมีนายชนะสุขสวาสตร์อายุห้าสิบปีเป็นชาวบ้านในตำบลโนนทัน
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะพื้นที่ก็ไม่ไกลจากอุดรธานี นะครับ ค่ะ
มาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีบอกว่าผู้ตายที่พบเนี่ย
คือนายทองสุขสวาสตร์อายุแปดสิบห้าปีเป็นพ่อของเขา
คุณพ่อป่วยเป็นอันไซเมอร์นะครับแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้มาห้าปีกว่า
แต่ก็สามารถคลานไปไหนมาไหนในบ้านได้
ก่อนเกิดเหตุพ่อนอนอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับแล้วบ้านเนี่ยอยู่ติดกับถนนฮะ
เป็นถนนสายอุดรธานีหนองบัวลำพูมีชาวบ้านที่ออกไปตลาดตอนเช้ามืด
บอกว่าได้ยินเสียงรถชนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หน้าบ้านของเขาแต่ไม่ได้สนใจ
กระทั่งรุ่งเช้าไม่เห็นพ่ออยู่ในบ้านก็ออกตามหาตามบ้านญาติตามเส้นทางต่างก็ไม่พบ
จนมาทราบข่าวว่ามีรถชนคนเสียชีวิตแล้วลากศพไปที่ตลาดที่เกิดเหตุ
ก็เลยไปขอดูศพที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล

ซื้อผักซื้อผลไม้ที่ตลาดเมืองทองเจริญศรีเพื่อจะเอาไปขาย
แล้วก็ไปชนในทองที่คงจะจังหวะคลานออกมาจากบ้านมาถึงกลางถนนพอดี
ศพติดอยู่ใต้ท้องรถโดยที่คนขับอาจจะไม่รู้
ลากมาไกลสี่สิบกิโลเมตรคือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
มันก็เป็นอุบัติเหตุหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็แสดงความช่วยเหลือ
แต่นี่ทิ้งศพไว้แล้วขับรถหนีไปค่ะ